ไหนความปังบังเกิดแล้วก็ไปกันต่อเลยดีกว่า
วันนี้วันที่หกเดือนหกปี๒๕๖๒
ห้าร้อยหกสิบหกมีแต่หกหกหกหกหกนะคะ

ที่จะบอกเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชมบารมีท้าเวสสุวรรณค่ะ
ที่วัดคันธารามทุ่งอ้อสรรป่าตองเชียงใหม่เจ้านะคะ

แกบินขึ้นเหนือไปร่วมพิธีเบิกเนธ
เช้าที่ผ่านมาเนี่ยสดร้อนเลยคุณผู้ชม

และพี่ตุ๊กกี้เนี่ยจัดนางรำมาหกสิบหกคนคุณผู้ชม
รำถวายมือแด่องค์ท้าเวสุวรรณค่ะ
เป็นพิธีเบิกเนธในวันนี้ด้วยนะคะ
นางรำนี่นะคะเป็นน้องนักศึกษานะจากวิทยาลัยนาตสินเชียงใหม่ค่ะ

สังเกตดีไหมมีสามองค์ด้วยกัน

ปางประธานพรเชื่อว่าให้ความสำเร็จ

แล้วก็เสริมลาบเสริมยศด้วยค่ะ

องค์นี้จะอำนวยเรื่องคุ้มภัยคุ้มครอง
เรื่องภัยอันตรายต่างไม่ได้กล้ำกลายพวกเราหรอกค่ะ
แล้วก็ให้โชคด้วยให้เงินให้ทองด้วย
ในงานโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย มีการจัดโต๊ะบวงสรวงชุดใหญ่ด้วย แล้วก็ชวนเพื่อนนักแสดงมาร่วม
พิธีหลายคนบอกแล้วงานบุญอย่าไปคนเดียวค่ะชวนพี่เก่งทัชยะมาด้วยนะคะร่วมถวายเสียงเปิดพิธีชุมนุมเทวดาพี่ตุ๊กกี้เนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าตัวเองรู้จักทาเวสวันที่นี่

เต๋าเนี่ยเป็นคนพาพี่ตุ๊กกี้มาก่อน
พอมาไหว้ปุ๊บรู้สึกเหมือนสื่อกันได้

ตุ๊กกี้บอกว่าใครมาขออะไรท่านก็ประทานให้หมด

ในไทยเยอะแล้วขอนู่นเลยท่านจ๊ะ
ของานระดับอินเตอร์โกทูต่างประเทศ

เนี่ยเพิ่งไปถ่ายกลับมาจากต่างประเทศเมื่อวันก่อน
หลังจากนั้นมาเลยค่ะทำพิธีเบิกเนธแบบนี้ค่ะ เลขหกเดือนหกปีหก
ไม่ได้มีแล้วมันคือวันนี้วันเดียว

เราควรทำพิธีเบิกเนธทาเวสุวรรณ
เดียวบอกว่าอยากทำงานต่างประเทศที่สามารถไปกลับได้ทั้งไปทำงานทั้งไปเที่ยวได้เล่นหนัง
ที่กัมพูชากับไปทาคนเป็นพระเอกนะคะ
ก็ไปรับเชิญหนึ่งซีน
ไปทางคนนี้ก็ระดับซุปตาของเมียนมานะคุณผู้ชมนะถือว่า
เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าติดตามของพี่ตุ๊กกี้

จากพี่ตุ๊กกี้ทำพิธีบวงสวงเบิกเนธชุดใหญ่ของท้าเวสุวรรณทั้งสามปางแล้วค่ะ
แน่นอนเอาโชคมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
เลขวันที่หกเดือนหกปีหกหกเท่ากับเลขหกสี่ตัวใช่ไหม
บวกกันได้สอง สี่ สองบวกสี่เท่ากับ

นี่เธอจะบอกเลขเหรอแต่ว่าเลขทูบ
ก็นี่ไงเป็นเจ็ดเป็นแปดป่ะล่ะบวกกันเนี่ย

บอกไงสี่กับสามแล้วก็บวกหนึ่งเนี่ยเป็นแปดตลอด

ล่ะ ฉันบอกแล้วว่าไอ้พูดผิดนี่แหละค่ะ มันถูกมากกว่าพูดถูกอีกค่ะ

แต่ว่าเมื่อกี้บอกหรือว่าจะเป็นแปดหกก็ไม่รู้นะ

คุณผู้ชมขายดิบขายดีก็ว่ากันไปนะ

หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สามบวกกัน
เท่าไหร่ โอ๊ยบอกเลขห้า ถูกเออ

แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นเลิกดีจริงนะคะ

ปีนึงมันมีแค่เถื่อเดียวนะจ๊ะ